คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในซอยสุภาพงสามย่านศรีนคริน
คือมีกลุ่มวัยรุ่นเขานั่งอยู่ในห้องเล่นเกมกันอยู่
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงมาจากไหนก็ไม่รู้ท่าทางเหมือนเมา
มาถีบประตูห้องคือถีบทีเดียวเลยนะประตูเปิด
แล้วบุกเข้าไปในห้องเอามีดไปแทงวัยรุ่นที่เขานั่งอยู่ในห้อง
เขาก็หนีกันกระเจิงเลยค่ะแต่มีคนนึงเขานั่งหันหลัง
เหมือนผู้ชายคนนี้ตั้งใจจะไปแทงหัวแต่เขาเอามือกั้นเอาไว้ก่อน
ก็เลยได้รับบาดเจ็บเย็บเป็นร้อยเข็ม
แล้วเขายืนยันว่าไม่รู้จักกับคนก่อเหตุเลยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

คือเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนนึงคาดว่าเมากาวค่ะครับ
บุกเข้าไปในห้องที่คอนโดที่ตัวเองอยู่นะคอนโดเดียวกันแต่คนละชั้น
แล้วก็เอามีดไปแทงเขาไปฟันเขาอะ
คนเจ็บนายวัฒพลยาจิตอายุ

หนึ่งร้อยสิบเข็มคิดดู
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
คอนโดมิเนียมในซอยสุภาพงสามย่านศรีนครินทร์
เป็นคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ
นายวัฒพลคนเจ็บกับเพื่อนเพิ่งมาเช่าอยู่ได้แค่สองสัปดาห์ ครับ

ห้านะคะ คนก่อเหตุเขาอยู่ชั้นสาม คอนโดเดียวกัน
คนก่อเหตุชื่อว่านายบัณฑิตภูสมจิตหรือนายมดแดงอายุสามสิบสองปี
คนก่อเหตุอยู่ชั้นสามแล้วก็ห้องที่คนก่อเหตุอยู่เนี่ยแม่ซื้อเอาไว้ให้คนนี้ค่ะ
คนเจ็บเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะช่วงสี่โมงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
นั่งเล่นเกมอยู่ในห้องกับเพื่อนอยู่กันสี่คนจู่จู่นายมดแดงอะ
ถีบประตูเข้าไปในห้องแล้วก็บุกไปแทงเขาเลย เขายืนยันว่าไม่รู้จักนายมดแดงมาก่อนนะคะ ครับ
แล้วทุกคนกำลังเนี่ยสนุกนั่งเล่นเกมกันอยู่ตัวคนเจ็บอะค่ะนายวัฒพลเนี่ย
นั่งหันหน้าไปทางระเบียงส่วนเพื่อนอีกสามคนนั่งหันหน้าไปทางประตูหน้าห้อง
พอนายมดแดงพังประตูเข้าไปเขาบอกว่านายมดแดงคือถีบทีเดียวประตูเปิดเลยอะ
พอประตูเปิดปุ๊บ นายมดแดงเข้าไปก็พุ่งไปแทงนายวัฒพลเพราะว่านายวัฒพงศ์หันหลังให้ประตูไง
ไม่เห็นเพื่อนคนอื่นหันหลังออกประตูครับพอเห็นมีคนบุกเข้ามาเขาก็หนีทัน
นายวัฒพลหนีไม่ทันมดแดงก็เลยแทงเข้าที่หัวของนายวัฒพล
แต่นายวัฒพลยกแขนขึ้นมา ป้องกันก็เลยถูกแทงไปที่ต้นแขนซ้ายนะคะ
นายมดแดงแทงขาเขาอีกโอ้โห เย็บที่ขาเนี่ยหกสิบเข็มอะ โอ้โห
เย็บที่แขนห้าสิบเข็มอะ
มดแดงเนี่ยก่อเหตุแค่สองนาทีนะครับก่อเหตุเสร็จ
มดแดงก็ยืนดูอยู่อย่างนั้นยืนดูอยู่แป๊บนึงก็วิ่งหนีไป
แต่ก่อนหน้านั้นประมาณครึ่งชั่วโมงเขามาแล้วมาอยู่
ผมก็เสร็จปุ๊บผมก็เข้ามานั่งกินประตูล็อกประตูมา

ตอนแรกแทงเสร็จปุ๊บยืนดู
ดูผมแบบตายไปอะไรเงี้ยถึงจะไป เคยคุยกันไหมคะ

อะไรเงี้ยผมก็ไล่เขาอะไรเงี้ย จงมึงย้ายไป
เรามาอยู่นี่ได้กี่ปีแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งเดือน
จริงเหรอเพิ่งมาอยู่ ก็แสดงว่าไม่ได้ ลึก

กว่าเขาจะถีบประตูเข้ามาตั้ง ทีเดียวเลยพี่ ทีเดียว
ทีเดียวแรงเขาตัวใหญ่พี่สูง ใหญ่เลย
พุ่งเข้ามาไม่ตกใจเลยพุ่งมาแล้วก็มา
เรามีการต่อสู้ปัดป้องอะไรไหมคะ สู้พี่ไม่

แล้วเพื่อนอีกที่เหลือก็คือห้าม ห้ามกันแต่

ก่อนหน้าห้องผมประมาณสองสามชั่วโมงก็ไปเคาะห้องอีกคนหนึ่งผู้หญิง

เข้ามาแทงเราวันนั้นอารมณ์โกรธอารมณ์อารมณ์แบบไหนความคิดท่าน

จะถามว่าจะเอายาอย่างนู้นอย่างเงี้ยทีนี้
เพื่อนคนเจ็บค่ะนายนพรัช

เขายืนยันว่าไม่มีใครรู้จักกับนายมดแดงคนก่อเหตุนะคะ
คือนายมดแดงเนี่ยใช้เวลาบุกเข้ามาในห้อง
แล้วก็จ้วงแทงจนเขาเจ็บหนักเย็บไปร้อยสิบเข็มเนี่ยนะ
เพื่อนเขาเจ็บเนี่ยนะแป๊บเดียวไม่กี่นาทีเอง
ตอนนั้นทุกคนตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
จะช่วยเพื่อนก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็ไม่มีอาวุธอะไรอยู่ในมือ

เพื่อนผู้หญิงสองคนก็นู่นหนีไปอยู่ระเบียงหลังห้องเพราะตกใจกลัวมากอะค่ะ
มันถีบตัวมามันดิ่งตรงมาผมก็ลุกลุกขึ้นปุ๊บ

แล้วมันก็ล็อกคอเพื่อนผมลากไปแทงแทงแทง
ผมก็เดินเข้าไปปุ๊บซ้ายหนึ่งแทงเสร็จปุ๊บ
มันก็ยืนยืนอยู่ผมกำลังจะไปแฟนผมก็ดึงไว้
ดึงไว้แม่ผมตามไปมันก็เดินออกไป

ไม่ทันเลยพี่ไวมากเลยพี่
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่คอนโดมิเนียมเดียวกันนะคะ
เพื่อนบ้านคนนี้เขาบอกว่าห้องเขาอยู่ตรงกันข้ามกับห้องของนายมดแดงคนก่อเหตุเลย

ตรงกันข้ามเลยเขาเลยรู้พฤติกรรมของมดแดง
เขาบอกว่าโอ้โหมดแดงเนี่ยนะ เวลาเสพยาทีไรคลุ้มคลั่งแบบนี้ตลอด

กาวแล้วก็เวลาเมากาวนะก็จะไปเคาะประตูคนที่อยู่ในคอนโดมิเนียมอะ
แล้วก็เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าเคยโดนมดแดงมาเคาะประตูด้วย

มาขอขอตังค์บ้างขอเงินขอข้าวกินบ้างอะไรอย่างนี้
คือเขาก็ต้องยอมให้ไปเพราะกลัวว่าจะถูกมดแดงทำร้าย

บางทีมันก็เคยเห็นเขาว่าเคยแตะอังผู้หญิงด้วยนะพี่
คือบางเห็นผู้หญิงอยู่ในลิฟต์หรือยังไงเนี่ยแหละ

แต่ก็คือมันก็ไม่ได้แบบเชิงแบบล้าวลานวุ่นวายอะไรกันมากมาย
แต่คือส่วนใหญ่จะกลัวมันทั้งนั้นแหละพี่
แต่ว่าหลังมานี่คือพอตั้งแต่ได้ยินข่าวนี่คือสั่งลูกเลยว่า
เปิดให้ใครเลย น่ากลัวเนอะถ้าเรามีเพื่อนร่วมคอนโดมิเนียมเป็นแบบนี้เนี่ย
เราคงภาวะเหมือนกันอะ มันก็ต้องมีคำถามตามมาทันทีว่าเอาแล้ว
พ่อแม่พี่น้องปล่อยให้ไประรานชาวบ้าน
เกกมะเรกเกเลงานการไม่ทำดมกาวอย่างเดียวทั้งวันเองได้ยังไง
ใช่ไหมนายมดแดงนี่นายบัณฑิตภูสมจิตอายุสามสิบสอง
ไม่ใช่น้อยน้อยนะใช่นะฮะวันนี้ครับตอนประมาณสี่โมงเย็นนะครับ
ทุกผู้ชมครับพ่อของนายมดแดงนะได้ไปคุยกับคนเจ็บ
แล้วก็เพื่อนร่วมห้องอันนี้พ่อนะฮะพ่อชื่อนายพลพัฒน์
อายุห้าสิบเอ็ดนะครับพ่อบอกว่ายอมรับว่าลูกชายก็คือนายมดแดง
เสพยาเสพติดและดมกาวอย่างหนัก คือเสพยาดมกาวจนหลอน
แม้แต่ตัวพ่อยังเคยถูกทำร้ายมาแล้วจนไม่กล้าอยู่ห้องเดียวกับลูก
เพราะฉะนั้นอย่ามาถาม ว่าทำไมปล่อยให้ไประรานคนอื่น
พ่อยังอยู่ห้องเดียวกับลูกไม่ได้แต่ถามว่าดูแลไหมดูแลไปแล้ว
ตอนที่อาการหนักสุดเนี่ยนะเคยพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวทมาแล้ว
นะแล้วก็ออกมาก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้อีก
ตอนนี้สิ่งที่พ่ออยากทำก็คืออยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวลูกชายให้ได้
อ่าจะได้เอาไปบำบัดอีกรอบหนึ่ง อืม
เขาคิดว่าเราเป็นเขมรเข้าบ้านเขา เขาคิดว่าเป็นพม่าเข้าบ้านเขาอย่างเงี้ย
เพราะเวลาเราขับรถนี่เราจะมีโม่งดำเออโทษที
โม่งดำโพกหัวใช่ไหมโพกหัวแล้วก็หิ้วของหิ้วอะไร
เข้าไปในบ้านนี้ มันก็คงจะเหมือนได้
เหมือนพม่าเหมือนอะไรเฮ้ยพม่ามันเข้าบ้านกูมาได้ไงวะ
น้องหลอนหลอนถ้าเกิดว่าเขาไปคุยกับใคร
ถ้าเกิดมีคนต่อต้านปุ๊บนี่เขาก็คิดว่าเป็นศัตรูเขาเลย
อย่างเขาเดินไปเจอคุณอย่างนี้
ถ้าอยากกินน้ำเห็นคุณกำลังกินน้ำ อ่าคุณครับผม
กินน้ำหน่อยถ้าให้เขาปุ๊บเขาก็กินเขาก็เดินผ่านไป
มีเทียนอยู่กับสาดน้ำมันใส่เลย อาการเขาก็จะฟึบขึ้นมา
คืออยากให้ใจอยากให้เขาอยู่ในที่แบบนั้น
เนื่องจากว่าหนึ่งอย่างน้อยไม่มีกาวดมล่ะ

ผมพูดแบบอย่างนี้เลยนะ
นี่แหละคือใจเราต้องการตรงนี้

แล้วเราจะทำยังไงถ้ามันมีคนอย่างนี้อยู่ในสังคม

เราเดินไปไหนมาไหนเดินไปซื้อข้าวซื้อของเดินตามถนนหนทาง
เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเจอคนลักษณะแบบนี้หรือเปล่า

คนในคอนโดเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่คอนโดไม่รู้ต่อกี่รอบ
เราไปถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคอนโดแห่งนี้นะครับ
เขาก็บอกว่าลูกบ้านเนี่ยก็แจ้งร้องเรียนพฤติกรรมของนายมดแดงมาหลายครั้ง
เวลาไปก่อกวนไประรานเขา ก็ไปคุมตัวเอาส่งตำรวจ
พอตำรวจจับปรับหรือจะอะไรก็แล้วแต่
นายคนนี้ก็ได้กลับมาอยู่ที่คอนโดอีกเหมือนเดิม
เพราะว่าตำรวจปล่อยมาแล้วไง
แล้วก็เนี่ยฮะมันก็วนอย่างนี้เรื่อยไปครับในการก่อเหตุก่อพฤติกรรม เวลาที่เขาอารวาสอย่างเงี้ยผม
ก็ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ เอ่อผมก็จะติดต่อเขาอย่าง ผมส่งเขาเนี่ยสามครั้งแล้ว นะครับเพราะว่าเวลาจับไปที่สนแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้เกิดเหตุซึ่งหน้าเขาไม่ได้ทำร้ายใคร
แต่ว่าเขาอารวาสโวยวายอย่างเงี้ย ก็ได้แค่ส่งไปบำบัด
คนเจ็บรายล่าสุดที่ไปก่อเหตุไว้ทางผู้เสียหายเขาเรียกร้องเงินค่ารักษาพยาบาลค่าเสียหายหนึ่งหมื่นบาท
เพราะว่าเขาต้องเอาไปใช้ในการย้ายห้องด้วยเขาอยู่ไม่อยู่แล้วเขาจะย้ายห้องใหม่แล้วนะ
แต่ทางพ่อของคนก่อเหตุบอกว่าไม่มีเงิน สอนอพระขนงเจ้าของคดีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปตกลงกันอีกทีหนึ่ง
ตำรวจสนพระขนงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องคุยกับคนเจ็บอีกรอบนึงคุยกับพ่อของมดแดงอีกรอบนึง
แต่ทางที่ดีตำรวจก็ฝากบอกมดแดงไปว่ามอบตัวเถอะ

ไปเมาอยู่ไหนก็ไม่รู้